ตอนนี้ทหารพรานกว่าห้าสิบนายนะคะ
ปิดล้อมสกัดจับคนร้าย

หลังจากที่หนีเข้ามาซ่อนตัว

เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
แต่ไม่เป็นผลค่ะมีการยิงปะทะกัน
และสุดท้ายถูกวิสามัญไปสองศพค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ทหารพรานกว่าห้าสิบนายค่ะ
ปิดล้อมและยิงสกัดคนร้ายสองคน
ที่หนีมาซ่อนตัวที่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง
หมู่สองตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ
ปิดล้อมแล้วก็ตะโกนให้คนในบ้านออกมาแสดงตัวนะคะ
มีเจ้าของบ้านกับครอบครัววิ่งหนีออกมา
แล้วก็ตรงเข้ามาหาเจ้าหน้าที่
ก็ต้องให้ผู้นำศาสนาพูดจากเกลี้ยกล่อมนะคะ
ผู้ต้องหาสองคนกระโดดออกจากหน้าต่างข้างบ้าน
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ เป็นการ เปิดทาง หลบหนีค่ะพูดคุยกัน ดีกว่า นะครับ
ก็เลยเป็นการยิงตอบโต้กันปะทะกันขึ้น
เสียงปืนเนี่ยดังสนั่นเลยนะคะ
นี่ให้ดูบรรยากาศตอนที่มีการเจรจาเกลี้ยกล่อมนะคะ
สุดท้ายเนี่ยพอมีการปะทะกันแล้วเสียงปืนสงบลงเข้าตรวจสอบ
ก็พบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนถูกวิสามันเสียชีวิต
นี่คือโฉมหน้าของผู้ต้องหานะคะ
ศพแรกคือนายมารวานมีทออายุยี่สิบเจ็ดปี
มีบาดแผลจากกระสุนปืนที่ลำตัวสองนัด
คนนี้มีหมายจับคดีความมั่นคงสามหมายค่ะ
ส่วนศพที่สองก็คือนายรอซาลีเจเลาะอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ
มีหมายจับในคดีความมั่นคง สิบเอ็ด หมายด้วยกัน
แล้วก็ได้ตรวจยึดอาวุธปืนอากาศสองกระบอก
ระเบิดสังหารแบบคว่างหนึ่งลูกและเป้สนามอีกสองใบค่ะ
ผู้ตายทั้งสองคนนี้ถือเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญ

เพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความไม่สงบหลายคดี
และการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีการเตรียมพร้อม
เพื่อที่จะก่อเหตุในพื้นที่ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้สายข่าวรายงานและแจ้งเตือนมาแล้ว
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่รู้ความเคลื่อนไหว
ก็เลยนำไปสู่การปิดล้อมตรวจค้น
แล้วก็กลายเป็นการวิสามันจนคนร้ายทั้งสองเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
ส่วนการปิดล้อมตรวจค้นครั้งนี้
ในฐานะหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมปัตตานีบอกว่า
เจ้าหน้าที่ใช้มาตรการจากเบาไปหานักค่ะ
เริ่มจากการเจรจาแต่ว่ามีการต่อสู้มีการยิงใส่เจ้าหน้าที่
ก็เลยมีการตอบโต้จนผู้ต้องหาเสียชีวิต
และเจ้าหน้าที่ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
กระสุนเฉียวที่สะโพกบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งนายค่ะ